ต่อกันที่คดีฆ่าฝังเจ้าหนี้นะครับแล้วก็ตำรวจอนุมัติหมายจับไปแล้ว
สามคนรวมถึงบังฟิศด้วยนะฮะ ดูความคืบหน้าเรื่องนี้กันนะคะ
คุณผู้ชมคะเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยทีมชุดสืบสวนคลี่คลายคดีเนี่ย
ลงพื้นที่เพื่อที่จะไปตรวจสอบจุดตรงนี้ค่ะ
ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยรถทั้งคันถูกฝังอยู่ใต้ดินตรงนี้
น่าตกใจมากนะครับเพราะว่าขุดหลุมใหญ่มากฝังรถลงไปทั้งคันเลย
เนี่ยจะอำพรางรถส่วนศพเนี่ยก็อยู่ถัดออกไปไม่ไกลเนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่ไปเก็บพยานหลักฐานดูร่องรอยการเข้ามาขุดหลุม
แล้วต้องดูวิธีการด้วยคุณสืบสกุลคือมันต้องใช้รถแบ็คโฮลแบบใหญ่มาขุดหลุมลึกมากนะ
ถึงจะเอารถลงไปในหลุมแล้วก็ฝังกลบได้
ทีนี้ก็ต้องไปสืบต่อค่ะเพื่อหาคนที่กระทำความผิด
ก็เจ้าหน้าที่บอกว่าน่าจะมีมาเป็นแก๊งอะค่ะคงไม่ต่ำกว่า สี่ถึงห้า คน
หลังจากจุดตรงนี้แล้วเจ้าหน้าที่ก็ไปที่สภอ่าวนาง
ประชุมร่วมกันกับทีมสืบสวนแล้วมีรายงานด้วยนะคะ
ทีมสืบสวนคลี่คลายคดีเนี่ยเค้นสอบพยานปากสำคัญเมื่อคืนตลอดทั้งคืนเลยค่ะ
ฝ่ายผู้เสียหายเนี่ยก็สอบประมาณ สี่ถึงห้า ปาก
ฝั่งญาติผู้ต้องสงสัยก็สอบประมาณ สามถึงสี่ ปาก
กับภรรยาของบังฟิศคือนางสาวจีนัดดาเริงสมุทร
รวมถึงไปตามตัวคนขับรถแบ็คโฮที่เขาอ้างนะ
ว่าเขาเนี่ยได้รับการว่าจ้างเอาให้ตังค์มาสองพัน
ให้มาขุด ให้มาขุดหลุมในสวนปาล์มตรงนี้เพื่อที่จะฝังรถของเสียสุชาติที
พอเจ้าหน้าที่เขาสอบพยานสำคัญเขาพยายามเค้น
พนักงานสอบสวนก็รวบรวมพยานหลักฐาน
เตรียมที่จะยื่นขออนุมัติจับจากศาลจังหวัดกระบี่
เบื้องต้นคาดว่าผู้ต้องสงสัยที่จะออกหมายจับ

จะมีตัวบังฟิศนั่นแหละคือนายสุริยาเริงสมุทรแล้วก็ญาติอีกสองคน
ก็คาดว่าทั้งหมดร่วมกันลงมือฆ่าเสียสุชาติอย่างโหดเยี่ยม
ทีนี้คุณผู้ชมคะมันมีข้อมูลจากทางลูกสาวของเสียสุชาติ
ลูกก็คือนางสาวนรพรขาวล้วนเขาได้รับแชทเป็นแชทปริศนา
ในข้อความนั้นบอกว่าพ่อถูกฆ่าฝังดิน
แล้วครั้งแรกเลยนะที่ลูกได้รับแชทจากบุคคลปริศนา
คือเขาทักแชทเข้ามาเลยแล้วเหมือนกับบอกว่าเออเสียใจด้วยนะ
พ่อตายแล้วทีนี้คนที่ทำคือคนที่นำโดยบังฟิศ
กับพวกอีกประมาณ เจ็ดถึงแปด คนซึ่งเธอมองว่า
การที่ฝ่ายนั้นเนี่ยเขาแชทมาแล้วก็พูดว่าคนที่ทำคดีนี้เป็นใครเนี่ย
เธอเลยบอกว่าเอ๊ะการที่พูดว่าคนทำคดีนี้มันไม่น่าจะใช่คนธรรมดานะ
แล้วลูกก็เลยถามทักแชทตอบถามกลับไปว่าพ่อโดนฆ่าตั้งแต่เมื่อไหร่
ฝ่ายนั้นเนี่ยเขาบอกว่าตั้งแต่วันที่สาม
ทีนี้เธอก็เลยคิดว่าเอ๊ะคนที่ทักแชทปริศนามาบอกข้อมูลต่าง
มันตรงมากเลยนะทั้งรถทั้งพ่อที่ถูกฆ่าฝังดิน
แต่ตอนแรกนะลักษณะของการทักแชทมาหาเนี่ยทำทีทำท่าเหมือนเป็นพลเมืองดี ใช่
ที่ไม่กล้าให้ข้อมูลกับตำรวจแต่ก็อยากจะให้ข้อมูลกับลูกสาวผู้ตาย
ว่าพ่อตายแล้วนะพ่อโดนอย่างนู้นอย่างนี้นะฮะ
ก็มีการแสดงความเสียใจก่อนไงก็เลยลูกสาวเลยบอกว่าไม่รู้ว่าคนที่ทักแชทมาเนี่ย
อาจจะเป็นคนที่เขารู้เรื่องนี้ไหมอยู่ในเหตุการณ์ด้วยหรือเปล่า
หวังดีกับลูกสาวเลยทักแชทมาบอกหรือเปล่า
แล้วก่อนหน้านี้เนี่ยเธอก็ได้ทราบข้อมูลมาด้วยว่าทีมที่ฆ่าพ่อเนี่ย
มีการวางแผนเตรียมการไว้หมดแล้วเธอบอกว่าโอ้โหทำแบบนี้มันโหดร้ายมากเลยนะ
ไม่อยากให้พ่อเนี่ยต้องมาตายแบบนี้ส่วนปมสังหารเนี่ย
ถ้าเกิดว่าจะไปเกี่ยวยงกับเรื่องของยาเสพติดไหม
ตรงนี้ลูกสาวบอกว่าเอางี้ขอให้เป็นหน้าที่ของตำรวจ
ถ้าเกิดมันสืบมาผลเป็นยังไงเนี่ยเธอก็ยอมรับนะคะเดี๋ยวฟังเสียงลูกสาวหน่อยนะคะ
เขาก็บอกว่าพ่อหนูตายแล้ว ค่ะแล้วก็ถูก บุคคลก็คือมีมีคนชื่อฟิต
บังฟิศกับบังบังหลีบอะไรเนี่ยค่ะ กับพวกอีกเจ็ดแปดคนนะคะ
ช่วยกันทำแต่เขาพิมพ์ว่าช่วยกันทำคดีนี้ซึ่งหนูอ่านแล้วหนูคิดว่า
คือแบบทำไมเขาถึงพูดว่าคดีนี้ถ้าคนชาวบ้านธรรมดาหนูคิดว่าไม่น่าจะใช่คำพูดนี้
หนูก็เลยยังมีสติตรงนั้นยิ่งหนูถามเขาว่าแล้วพ่อหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่
ว่าพ่อถูกฆ่าแต่เมื่อไหร่เขาบอกว่าตั้งแต่วันที่สาม
นี่ค่ะคือสิ่งที่ลูกสาวบอกเนี่ยนะคะทีนี้เรื่องทางคดีเราก็ต้องไปถามตำรวจนะ
ไปถามพันธุ์ตำรวจเอกอภิชาติจีนาเพนผู้กำกับสภอ่าวนางบอกว่า
หลังจากที่มีการออกหมายจับบังฟิศรวมถึงญาติแล้วแปลว่าตอนนี้ออกหมายจับสามถูกไหมคะ
ทีนี้เราก็เลยถามว่าเอ๊ะหลังจากนี้มันจะมีอีกไหมคุณตำรวจ
ตำรวจบอกว่าภูมิกับบอกนะคะบอกว่าน่าจะมีการออกหมายจับเพิ่มอีกนะ
อยู่ที่การสอบพยานหลักฐานที่มันยังเหลืออยู่แล้วถ้าเกิดว่ามันเชื่อมโยงไปสู่ใคร
เอารู้ว่าใครทำเดี๋ยวจะมีการออกหมายจับเพิ่มเติม
ส่วนกลุ่มผู้ต้องสงสัยเนี่ยตอนนี้ก็คาดว่าตอนนี้เนี่ยนะคะ
น่าจะกำลังหลบหนีออกนอกพื้นที่แล้วนะคะซึ่งตำรวจก็กำลังเร่งติดตามตัวอยู่นะคะ
เดี๋ยวมีความคืบหน้าเรื่องนี้ยังไงถือว่าเป็นคดีใหญ่แล้วก็เป็นคดีสะเทือนขวัญ
เดี๋ยวเรารายงานให้กับคุณผู้ชมได้ทราบนะคะ